คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่สมุทรสงครามกันหน่อยนะฮะจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคนในคลิปเขาเรียกว่าคุณป้า คุณป้าถอยรถกระบะไปชนกับรถเก๋งซึ่งจอดอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่ง แต่คุณป้าไม่ลงมาดูไม่รับผิดชอบยางเบิ้ลเครื่องควันดำขโมงแล้วบอกว่าฉันเป็นตำรวจฉันรู้จักตำรวจยศใหญ่เดี๋ยวจะย้ายทั้งตลาดเลย
คือไม่ได้ถอยพรวดพลาดอะไรคือค่อยๆถอยจากช่องแรก
คือเข็นคือชนแล้วหยุดแล้วก็เบิร์น
เนี่ยค่ะ คือ burn burn รถอีก อ่าเจนไปไปเคาะเปิดประตู
นี่ฮะชนแล้วนะครับยังจะชนต่อแบบเหยียบสุดคันเร่งแล้วแบบควันขมงโฉงเฉงไม่ยอมลงมาดู
ผู้ชายเจ้าของรถต้องลงไปเปิดประตูว่าหยุดชนแล้วลงมารับผิดชอบลงมาก่อนมาคุยกันก่อน
แต่ผู้หญิงในรถกระบะไม่ยอมลงจากรถยังเบิ้ลเครื่องอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
แล้วอ้างว่าฉันเป็นตำรวจฉันรู้จักคนใหญ่คนโตเดี๋ยวจะย้ายทั้งตลาดเลยเนี่ย
จนกระทั่งสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจมาเคลียร์นะฮะเจ้าของรถเก๋งคือคุณวิไลบอกว่าเธอเนี่ย
เปิดร้านทำกุญแจอยู่ตรงนี้ถูกรถคันนี้ถอยมาชนก็เลยวิ่งออกไปดูแต่
คู่กรณีไม่ยอมเจรจาจนต้องเรียกตำรวจมาช่วยนะพูดกันไม่รู้เรื่องจนกระ
ทั้งญาติของผู้หญิงคนขับกระบะมาเจรจายอมชดใช้ค่าเสียหาย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนขับกระบะที่อ้างเป็นตำรวจเป็นตำรวจจริงซะด้วยครับ
เป็นตำรวจจริงอยู่ที่สมุทรสงครามแต่อ้างว่ามีปัญหาทางจิต
เอาคำถามมีปัญหาทางจิตแล้วเป็นตำรวจอยู่แล้วขับรถได้อย่างไร
เขามีปัญหาทางจิตเพราะอะไรเคยประสบอุบัติเหตุผ่าตัดสมองมาก่อน
แล้วไม่รู้ทำไมถึงขับรถได้แบบนี้นะฮะแล้วที่สำคัญชอบขับรถไปชนรถคนอื่นมาแล้วหลายครั้ง
แล้วทำไมยังให้เป็นตำรวจและยังขับรถได้อีกถามย้ำแบบนี้
โดยไม่มีใครจัดการได้เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เพื่อให้ญาติและตำรวจต้นสังกัดพาคุณป้าคนนี้ไปรักษา
อย่าให้ปล่อยมาขับรถชนคนอื่นแบบนี้ละกัน
โอ้คำถามมันเกิดขึ้นมากมายนะข่าวนี้เป็นตำรวจแล้วสอบเป็นตำรวจได้เหรอ อืม
แล้วมีปัญหาทางจิตแล้วขับรถได้ยังไง เออนะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ